รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้เดินทางไปให้กำลังใจกับครอบครัวชายขาพิการนะครับ
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายจนเสียชีวิต
พร้อมกับยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ขณะที่ตำรวจก็ได้คุมตัวหนึ่งในหกผู้ต้องหา

หลังจากแพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้
คำให้การของผู้ต้องหาคนสุดท้าย
ระบุว่าถูกผู้ตายใช้มีดฟันที่แขน
จึงใช้มีดที่พกมาป้องกันตัว
โดยคำให้การของทั้งสองฝ่ายที่ขัดแย้ง
ก็ทำให้ตำรวจต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
นายพีรพลยศพงศ์อนันต์หนึ่งในหกผู้ต้องหา
ที่วันนี้ถูกตำรวจนครบาลโชคชัย

แพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้
โดยนายพีรพลได้ให้การรับสารภาพว่า

แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่า
เพียงแต่บันดาลโทษะที่ถูกนายสมเกียจศรีจันทร์ผู้ตาย

จึงใช้มีดที่พกมาป้องกันตัวเท่านั้น

ผมเห็นร้านขนมปังผมบอกเพื่อนผมว่าเออขนมปังน่ากินผมจะอุดหนุนพี่เขาหน่อย
แต่ระหว่างที่ผมคุยผมไม่ได้หยุดแล้วผมจอดนะ
ผมก็ขี่ไปกับเพื่อนผมสองคนคือขี่ไปเรื่อยแล้วก็พูดกัน
และเนี้ยผู้ตายอะเขาขี่มาประกบข้างผมเลย
แต่เขาบอกว่าอะไรพวกยาวเหรอพวกมึงเมาพวกมึงเป็นอะไรอะไรมึงยาวอะไร
คืออย่างนี้เขาปาดหน้าผมผมก็จอดปุ๊บผมก็ฟักเงินให้เขา
ผมบอกว่าพี่ผมจะซื้อขนมปังพี่จริงๆพอผมฟักเงินให้เขา

เขาขี่กลับไปเขาบอกพวกมึงรอกูตรงนี้แป๊บนึงนะ
ผมก็ตัดสินปัญหาตรงนั้นออกไปโดยที่ผมจะตัดสินปัญหาไม่อยากมีเรื่อง
ผมขี่กลับที่ตึกบ้านห้องผมอีก ไม่เกินสองนาทีเขาขี่ตามมาพร้อมมีดสั้น

แล้วเขาถามมึงจะเอาเหรอทีนี้ผมบอกผม
ขอโทษขออะไรเขาไปแล้วแหละแล้วเขาก็ตอนแรกเขา

ตำรวจได้นำตัวนายพีรพลไปรายงานตัวที่สารอาญารัชดาพิเศษ
ก่อนนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร

หลังไม่มีญาติมายื่นขอประกันตัว
ขณะที่ตำรวจได้ตรวจสอบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดโดยรอบ
ก็พบว่าสอดคล้องกับคำให้การของกลุ่มผู้ต้องหา
โดยกล้องวงจรปิดได้จับภาพก่อนเกิดเหตุ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตพกพาอาวุธมีด
ไปที่ที่พักของกลุ่มผู้ต้องหาจริง
ส่วนผู้หญิงสองคนที่ญาติผู้เสียชีวิตอ้างว่า
มีการยั่วยุส่งเสริมให้เกิดการก่อเหตุ
ก็พบว่าได้โดยสารรถแท็กซี่มาถึงจุดเกิดเหตุ
หลังจากที่นายสมเกียจได้ถูกทำร้ายแล้ว
ซึ่งตำรวจเตรียมเรียกตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่ามีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวอ้าง

ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการ

ได้ประชุมร่วมกับตำรวจนครบาลโชคชัย

และให้ความเชื่อมั่นในการทำคดีแก่ญาติผู้เสียชีวิต
ที่บริเวณหน้าร้านขนมปังย่านโชคชัยสี่

ขณะนี้คดีมีความคืบหน้าไปตามลำดับ
และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทางคดีกับทุกฝ่าย

ต่อการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่
เพราะฉะนั้นต้องสืบสวนสอบสวนให้ชัดเจนว่า

เพื่อจะมาฆ่าเขาเลยใช่ไหม
ถ้าเอามีดมาเพื่อป้องกันตนเอง
มันก็ไม่ถึงขนาดที่จะ ไตร่ตรองไว้ก่อน เห็นไหมนี่คือความเป็นธรรมเราไม่ใช่ให้ความเป็นธรรมกับใครคนใดคนหนึ่ง

แต่ความเห็นใจเราต้องเห็นใจใคร

ด้านนางธัญชนกศรีจันทร์พี่สาวนายสมเกียจเปิดเผยว่า
รู้สึกสบายใจมากขึ้นที่มีตำรวจมาคอยดูแล

เนื่องจากก่อนหน้านี้ทางครอบครัวรู้สึกหวาดกลัว
และเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะผู้ต้องหาส่วนใหญ่เป็นลูกข้าราชการตำรวจ
พอพบเนี่ยพี่ถึงได้ น้องก็เข้าใจพี่นะ แล้วตอนนี้พี่ก็ เบาใจมากเลยว่าท่านผบชนแล้วก็ท่านผู้การแล้วก็ท่านผู้กำกับ ท่าน
ที่กับคดีนี้ค่ะ คุณเกียรติเคยมาเล่าเรื่องเลยไหมครับว่าเคยกระทบกระทั่งกับ ไม่เคยค่ะน้องพี่ไม่ไม่ไม่ได้เคยมาเล่าอะไรเลยค่ะ
เพราะว่าน้องพี่ ได้แต่ขับรถ
ตอนเช้าก็จะไปซื้อกาแฟให้พี่กิน
คดีดังกล่าวขณะนี้คำให้การของทั้งสองฝ่าย

ซึ่งตำรวจเตรียมเรียกพยานผู้เห็นเหตุการณ์
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยละเอียดอีกครั้ง

ผู้ใดกระทำความผิดเพิ่มเติม

ก็พร้อมดำเนินการตามกฎหมายทันที
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ไทรรัติทศิลปิดโดยละเอียดอีกครั้ง